วันนี้ เก้า พฤศจิกายนเป็นวันอังคารเป็นวันที่เลิกงามยามดีค่ะ
ตัวเลขก็สวยเหลือเกินวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดวันอังคารอีกต่างหาก
วันนี้คือวันเรียกภาษาเราคือวันเกิดเท้ามหาพรม
พิธีบวงสวงเริ่มขึ้นแล้วบวงสวงเพื่ออะไร
เพื่อความปังปลายปีเพื่อความเป็นสิริมงคล
หรือเพื่อขอขอดวงดีเนี่ยในปีหน้าถัดไปนะฮะ
เดี๋ยวมีบรรยากาศคุณศิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากสี่แยกราชประสงค์นะครับ
คุณสิริวัล เชิญครับ ค่ะ เชิญค่ะ นะครับ
คุณโรสลินคุณนัชพงศ์คุณสุปโชคค่ะ

ก็มีพิธีสำคัญค่ะบรรยากาศณตอนนี้นะคะ
ก็เป็นพิธีการทำพิธีบวงสวงใหญ่ท่านเท้ามหาพรมนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำย่ำราชประสงค์ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกของโลก
ที่ให้ผู้ศรัทธาจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ
ได้ส่งจิตอธิษฐานขอพรท่านเท้ามหาพรม
พร้อมกันตลอดสองชั่วโมงเต็มนะคะ
วันนี้นะคะผู้ประกอบการร้านค้า
บริเวณแยกราชประสงค์นะคะได้มาทำพิธีกันนะคะ

ก็จะมีเคล็ดลับนะคะคุณสุประโชคคุณรสลินคุณนัชพงศ์ค่ะ
ก็คือมีการ เตรียมของแล้วก็หาผู้ที่ว่ามีสมาธินะคะ
ก็มีความตั้งใจจริงมีการบอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ
ก็จะทำให้การไหว้ในครั้งการไหว้ขอพรท่านเท้ามหาพรมค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามที่ได้มีการขอพรนะคะ
สายมูที่มาบวงสวงในวันนี้นะคะ
หลังจากที่เวลาแปดนาฬิกาที่มีการทำพิธีทางพรามแล้วนะคะ
ก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามากราบไหว้ขอพรนะคะ
ท่านเท้ามหาพรมค่ะวันนี้ค่ะเป็นวันสำคัญนะคะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นวันที่มีเลิกยามงามดีค่ะ
ทางผู้ประกอบการที่ย่านราชประสงค์นะคะได้พร้อมใจกันนะคะ
นำสิ่งของ เครื่องถวายสักการะนะคะมาถวาย บวงสวงใหญ่ท่านเท้ามหาพรหมนะคะ
ในโอกาสที่มีการเปิดประเทศนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีการเปิดประเทศทำธุรกิจ ผลักดันธุรกิจอย่างเป็นทางการค่ะ
หลังจากนี้นะคะทางผู้ประกอบการก็เชื่อว่า
เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะก็จะกระเตื้องแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่มีการทำพิธีทางพรามแล้วนะคะก็จะมีการรำถวายของคุณ
แพนเค้กเขมมะนิดนะคะวันนี้ก็ได้มาเตรียมความพร้อมอยู่บริเวณ
ด้านหลังแล้วนะคะก็บรรยากาศก็คลึกคลื้นนะคะ
ก็เป็นไปด้วย ความอบอุ่นแล้วก็ ผู้มาบวงสวงทุกคนค่ะ
ก็นำสิ่งของมาถวายเพื่อที่จะไหว้ท่านเท้ามหาพรมในครั้งนี้นะคะ
ให้สายมูทุกคนทั่วทุกมุมโลกนะคะได้ ทำพิธีบวงสวงไปพร้อมกันในวันครั้งนี้นะคะ
ชั่วโมงเต็มนะคะหลังจากนี้นะคะหลังจากที่พิธีพรามเสร็จสิ้น
สายมูทุกคนนะคะก็ร่วมกันขอพรท่านเท้ามหาพรมได้เลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะสดเช้านี้
ที่ในพิธีบวงสวงใหญ่ท่านเท้ามหาพรมที่แยกราชประสงค์ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณศิริวัลฮะนี่บรรยากาศสดขออนุญาตไหว้ด้วย
คือตัวไม่ไปส่งใจไปก่อน วันนี้คือวันที่ เก้า พฤศจิกายนสำคัญจริงๆ นะครับหลาย ค่ะ ครับ
หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าปีนี้พิเศษขนาดไหน
เหมือนต้อนรับ Metaverse Metaverse ของพี่มาร์กอะมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะ
เฟซบุ๊กอะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเขามีนอกจากบรรยากาศสดไลฟ์แล้วนะฮะ
บริเวณในที่ตรงถนนราชประสงค์ได้แปดองค์ก็คือท่านเท้ามหาพรม
และจุดอื่นมีอะไรบ้างผมเอ่ยชื่อเอ่ยพระนามของแต่ละท่านเลย
พระพิคเนตอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์พระตรีมูรติเอ้ยเรื่องความรัก
พระตีมุรติเรื่องความรักนะครับอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ใกล้กับองค์พระพิคเนธเหมือนกัน
พระแม่อุมาเทวีอันนี้ที่พูดถึงเนี่ยท่านสามารถอยู่ดูในระบบได้นะ
ราชประสงค์เขาสามารถจัดได้
เอานิ้วจิ้มลงไปว่าเราอยากไปสักการะองค์ไหน
แล้วพอสักการะปุ๊บองค์ท่านจะขึ้นมา
แล้วขึ้นจะไหว้แบบด้วนไม่ได้

ชาด้วยคาถามันถึงจะได้ความขลังศักดิ์สิทธิ์
นอกจากพระพิคเนธพระตีมุรติพระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมีก็อยู่ด้วย
เกสรเกสรวิลเลจชั้นสี่เท้าจตุโลกบาลอยู่เกสรชั้นสี่เหมือนกัน
เท้าอมรินทราธิราชอยู่อมรินพาซ่า
แล้วก็อย่างที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่พิธีเพิ่งเริ่มไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ก็คือเท้ามหาพรมแยกเอราวัณหรือสี่แยกราชประสงค์ที่ว่านี้แหละ
และทำเพื่ออะไรเขาทำมาตั้งแต่ท้ามหาพรมนะฮะ
ทำไมถึงเรียกว่าวันเกิดสำหรับประเทศไทยวันเกิดเท้ามหาพรหมคือเก้าพฤศจิกายน
ย้อนไปปี สองสี่เก้าเก้าสองเก้า พฤศจิกายน สองสี่เก้าเก้า ท้าวมหาพรหมมาประดิษฐานที่นี่ ค่ะอ๋อ
จากนั้นมาจึงเรียกว่าทุกวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นวันเกิดของท่าน
ก็เลยก็มีการมาร่วมนามัศกาลมาร่วมบวงสวงทุกวันที่เก้าพฤศจิกายน
ซึ่งตรงกับวันนี้พอดิบพอดีนี่เป็นบรรยากาศใหญ่มาก
แล้วไม่เฉพาะคนไทยฮ่องกงมาไหมจีนมาไหม

ฝรั่งยังมาเลย ฝรั่งก็ยังมีเลยนะฮะมาสักการะบวงสวงเท้ามหาพรหมใช่ค่ะ

สร้างความศักดิ์สิทธิ์ช่วงปลายปีนี้ ลุกเลยอะ
ถ้าใครอยากจะเสริมดวงก็ปังปลายปีนะครับ

เดี๋ยวคุณสิริวัณรักษัตริย์เดี๋ยวรายงานด่วนเข้ามาได้เลย

ได้ ได้ใช่ไหมคะ ได้เลย ได้ฮะ

ถึงแปดโมงแต่เราไปไม่ทัน ไม่ทัน
แล้วแต่เราแล้วล่ะ แต่ว่าน่าจะจำกัดเรื่อง

นะก็เหมาะกับยุคดิจิทัล
ยากาศนี่ตรงบรรยากาศดีวันดีมากเลยนะฮะ

วันนี้หน้าหนาววันแรกของประเทศไทยอะใช่ไหมคะโอ้โหเยี่ยมมากนี่บรรยากาศสดๆนะคะบรรยากาศสดๆเลย อ๋อมาแล้วเหรอเสียง
นี่นี่นี่ โอ้ฮะ มาแล้วโอ้โห นะ
คุณผู้ชม ที่ ไม่ ยังไม่มี โอกาสไปที่บริเวณงานจริงๆนะครับก็สามารถรับชมผ่านหน้าจอของไทยรัฐทีวีได้ครับ เป็น ด้านหน้าเลยฮะ
ใช่ ใช่ครับ เสมือนหนึ่งอยู่ในงานเลย นะ ฮะเป็นสัญญาณที่ที่ดีสำหรับหลายท่าน เพราะว่าตรงจุดนี้ก็ถือเป็นอีกใจกลางกรุงเทพมหานครเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ใช่ ค่ะ
แหล่งรวบรวมของชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว นะฮะ ถูกเลย นะฮะ ใช่ คือพระพรหมเนี่ยถือว่าเป็นเทพผู้สร้าง ใช่ฮะ
เวลาเราจะไปขอพรโดยเฉพาะเรื่องของการงานต่างๆเราก็จะไปที่นี่ปุ้ยเคยไป เคยไปสองครั้งขอสองครั้งประสบความสำเร็จทั้งสองครั้งเป็นไงบ้าง
แล้วเวลาขอนะครับ หลายคนบอกว่าอย่าไปมักมากเลย แต่มีคนบอกถ้าเวลาขอเราต้องขอประมาณเนี้ย
เพราะพระพรหมท่านมีสี่หน้า ให้ขอสี่เรื่องเลยเรื่องที่สุดของเราเนี่ยอยากจะขอเรื่องอะไรก็สี่เรื่องไปสักการะท้าวมหาพรหมได้ สี่หน้า ค่ะ
แล้วจะบอกว่าคนจีนเนี่ยไปเยอะมากตรงนี้ ทุกปีแต่ละปีถ้าไม่มีโควิดนะแน่นล้นถนนมาเลย
ต้องจัดระเบียบกัน ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมีบรรยากาศเพิ่มเติมรายงานเข้ามานะคะ